เจ้าเมืองทิพย์แม่หญิงลีเชิญที่หน้าจอทีวี

ว่าเมืองทิพย์หรืออะไรทิพย์เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นได้

และรอบนี้ระดับทิพย์เป็นระดับรัฐมนตรีช่วย
ท่านไม่ได้ไปตรวจน้ำที่ไหนในปีนี้
แต่ไปมามีคนจับโป๊ะว่าท่านไปลุยน้ำ
พอลุยมาลุยไปพอดูที่ขากางเกง
ให้ดูขางเกงมันตัดแปะล้านเปอร์เซ็นต์
งานนี้เนี่ยร้อนเป็นไฟในกระทรวงศึกษาธิการ
และเพจที่นำเสนอภารกิจของท่านรัฐมนตรีช่วย

เพจข่าวสำนักงานรัฐมนตรีสอทอ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

คือถ้าหากท่านลงพื้นที่เองก็จะเข้าใจ
แต่รอบนี้ท่านเอาภาพจากไหน

คำว่าท่านคือทีมงานมาทำนะ
หลายต่อหลายคนเลยบอกว่านี่มันภาพปลอมอะ
คือตัดแปะร้อยเปอร์เซ็นต์ดูจากไหน
ดูจากขามันลอยมาก
ขนาดตัดต่อยังตัดไม่ได้แล้วคุณจะไปสอนใคร

ยังทำไม่ได้แล้วจะไปสอนนักเรียนที่ไหน
นี่คือความร้อนระอุที่เกิดขึ้นนะฮะ

คนที่สองแถลงบ่อยเหลือเกิน

คนไหนนะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านจะออกมาขู่มาพูดทุกวี่ทุกวัน
ไม่ว่าจะเป็นโทษปรับไม่ว่าจะเป็นโทษจำคุก
โทษจำคุกในห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
พรบคอมพิวเตอร์อันนี้แหละฮะ

นี่อันนี้เพจทางการของจริงถ้าท่านคนจริงท่านต้องจัดการ
สามารถเป็นผู้เสียหายไปร้องทุกข์กับตำรวจได้ไหม?

ส่วนที่เห็นอยู่ที่หน้าจอทีวีเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มาแล้วทีมล้อทีมประชด
มาแล้วฮะน้ำตกในแองกาล่าน้ำตกไหนก็ตามที
จะมีท่านรัฐมนตรีช่วยกระหนกวันไปยืนอยู่บนนั้น
แม้กระทั่งดวงจันทร์ นิวอาร์มสตรองคนเดียวก็อาจจะเหงา ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยกระหนกวันไปยืนรออยู่ตรงนั้นด้วยฮะ

ใครจะคาดคิดว่าภารกิจอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้
โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ระดับทางการที่สุดแล้วกลับเกิดปรากฏการณ์แบบนี้
แม้ในที่สุดแล้วจะมีการลบภาพนี้ทิ้ง
แล้วมีคำอธิบายแล้วเกิดจากความผิดพลาด
ของเพจข่าวกระทรวงศึกษาธิการ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับการประชาสัมพันธ์ไปนานแล้ว
ว่าท่านลงภารกิจทั้งที่ท่านไม่ได้ไปไหนเลยในปีนี้ฮะ

ถ้าภาพจริงต้องมีคนเสื้อเขียวยืนข้างหลังด้วย
แต่ภาพปลอมที่ตัดแปะลงน้ำเนี่ยเป็นภาพปีนี้
ส่วนปีปีหกสามเนี่ยที่ท่านลงน้ำจริงๆเนี่ยเฮ้ยดูยังไงดูขา

ความละมุนของภาพมันจะมีความฉ่ำความเปียกชื้น
ส่วนซ้ายมือเนี่ยมันจะมีความแห้งกระด้าน
กระทั่งเกิดขึ้น นะฮะนี่คือเรื่องที่ร้อนระอุในช่วงเช้าวันนี้นะฮะ ค่ะ
หลายคนก็ตัดต่อตัดแต่งภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ